ต่อไปนี้จะมีข่าวแต่ข่าวแปลก
ข่าวที่คุณผู้ชมไม่ค่อยเคยได้ยินได้เห็นได้ฟังนะครับ

คุณผู้ชมเชื่อเรื่องการขุดสมบัติไหม อืม
ปุ้ยดอมชื่อเรื่องการล่าสมบัติไหม

เคยลองนะอยากรู้เหมือนกันเอ๊ะขุดดินไปเจออะไรหรือเปล่า
สุดท้ายเจอเจอไส้เดือน
แต่คนกลุ่มนี้

หัวเขียวข่าวเด็ดครับ

ขาอยู่ล่างฐานอยู่ล่าง
เออ ติดอะไร เอ้า
เปิดออกมาง่ายๆดู

นี่นี่ ดูซิขาว
อ้าวมีเหม็งมีเหม็ง

หลายคนอะไรอะเหม็งเดี๋ยวเฉลย
ขุดมาได้ตอนแรกนึกว่าหม้อไม่นาค

กลุ่มนักล่าสมบัติในจังหวัดสุโขทัยครับ
เอาคลิปที่พวกเขาค้นพบบาทโบราณ

พบว่าของข้างในเป็นชามสังคโลกโบราณสามใบ
แล้วก็ที่บดยาหรือว่าถ้วยยาสมัยโบราณอีกหลายชิ้นเลย
เจ้าของคลิประบุว่าของโบราณชุดนี้
อายุน่าจะไม่ต่ำกว่าหกร้อยถึงเจ็ดร้อยปี
ส่วนที่ตะโกนบอกว่าโอ้มีเหม็งมีเหม็งมีเหม็งด้วย

เหม็งในความหมายของเขาคือเป็นเครื่องสังคโลกศิลปะสมัยราชวงศ์หมิง

อ่าเขาอาจจะเรียกกันแบบนั้นภาษานักล่าสมบัติหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ
อย่างไรก็ตามกลุ่มนักล่าสมบัติกลุ่มนี้
ไม่ได้บอกว่าสมบัติโบราณที่ค้นพบเนี่ย
จะเอาไปมอบให้ทางราชการหรือเปล่า
นะครับคือตามกฎหมายคุณผู้ชมฮะจะไปขุดเจออะไรก็ตามที่เป็นโบราณวัตถุเนี่ย
จะต้องนำส่งกรมศิลปากรนะครับให้กรมศิลปากรมาตรวจสอบแล้วก็ดูแลต่อไป

พาไปวัดทุ่งสนุนรัตนารามคุณผู้ชมที่กำแพงเพชรนะคะ

โฟกัสสองจุดนะหนึ่งในงานกับสองบนท้องฟ้านั่นมีอะไรแน่นอน
ลองดูนะคะบนท้องฟ้าตอนทำพิธีเนี่ย
คุณผู้ชมไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าเออตอนทำพิธีเนี่ยจู่ฝนตกนะคะ
หลังจากนั้นฝนหายไปพลึบเลยค่ะ
ตะลึงปฏิหารบวงสวงท้าเวสวัน

พอหลังจากที่ฝนตกเสร็จแล้วปรากฏว่าท้องฟ้ากลับมาสว่างจ้า
นี่ ตอนที่ประกอบพิธีอยู่นะคะ
แล้วบนนั้น ก้อนเมฆรวมตัวกันคล้ายกับองค์ท้าเวสสุวรรณ

ชาวบ้านเห็นแบบนั้นจริงคุณผู้ชมนะคะ
แล้วนี่นี่นี่นี่แปลกแล้วหนึ่งนะคะ
หลังจากที่ทำพิธีบวงสวงเสร็จปุ๊บฝน

แล้วก็ขณะที่พระเกจิอาจารย์ชื่อดังจากหลายจังหวัด
มีการนั่งปลุกเสกอธิษฐานจิต
เหรียญที่ระลึกท้าเวสวรรณรุ่นพญาเศรษฐีปรากฏว่า
นี่ผู้หญิงคนหนึ่งมีอาการคล้าย
กับโดนบางอย่างเข้าสิงอันนี้ในงานแล้วนะคะ

ในงานเนี่ยผู้หญิงคนนี้มีอาการแปลกค่ะ

จังหวะนี้นี่มือเกร็งแล้วมือเกร็งแล้ว
แล้วสักพักหนึ่งสงบลงค่ะ
ผู้ที่ร่วมพิธีก็ไม่พลาดค่ะคุณผู้ชม
นี่ส่องหาเลขเด็ดในขันน้ำมนต์
เลขที่เห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างคะ
ดูเอาเองนะคะเชิญเลยค่ะนะคะตามสบายนะคะ
นอกจากนี้คนที่ไปร่วมงานเนี่ย
หลักพันคนนะคะก็ไปรับแจกเหรียญที่ระลึก

จากพระมหาอภิชาติเจ้าอาวาส

ทุกคนก็นี่ได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบูชาแบบนี้

ทุ่งสนุนรัตนารามที่อำเภอบึงสามัคคี

พี่เบิร์ดพี่ปุ้ยไม่ใช่แค่ชาวบ้านอย่างพวกเรานะ

ดารานักร้องก็ไปกราบไหว้กันเพียบเลย

อย่างพี่ปราโมทวิเลปนาครับ

พี่โมดนะไปเหมือนกันครับ

แล้วก็จะไปกราบท้าเวชสุวรรณด้วยฮะ
ปราโมทก็ไปกับเพื่อนนะครับ
ไปกราบไหว้พระครูยุติธรรมานุยุทธ์

เท้าหิรัญพนาศูนย์รุ่นเก้ารุ่นปลดหนี้รวยรวยและเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนื้อวาสนาจินดามณีให้เพื่อความเป็นสิริมงคลครับ
หลังจากนั้นพี่ปราโมทก็ไปกราบไหว้ขอพรองค์ท้าวเวสสุวรรณครับ
ลุ้นเลขหางประทัดเหมือนกันครับเผื่อจะมีโชคลาภกับเขาบ้างนะ

เห็นพี่ปราโมทบอกที่ผ่านมาเนี่ย พอมีผลงานเพลงเหมือนกำลังจะดังทีไรนะแม่มันต้องมีอุปสรรคมาขัดทุกทีเลย
ก็เลยมากราบไหว้ขอพรให้องค์ท้าเวทช่วยขจัดปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวง
ถ้ารุ่นผมนี่มันต้องคืนที่ดาวเต็มฟ้า

ส่วนที่ราชบุรีเมืองโอ่งมังกร ผู้ชายคนหนึ่งครับเดินทางไปร่วมงานบวชที่วัดดอนสาลีอำเภอบางแพ
ภายในวัดก็มีรูปปั้นองค์ท้าเวสสุวรรณแล้วก็มีโอ่งมังกรใบเล็กวางอยู่
เดี๋ยวคนคนล้วงเนี่ยหน้าคุ้น คุ้นเหรอ หน้าคุ้น

เนี่ยเขาก็ ล้วงไปมีไข่ที่เขียนเลขเอาไว้ครับสำหรับคนที่มากราบไหว้ขอพร ใครอะ
ไม่เขียนข่าวแล้วเหรอ พี่นุนี่

ทำไมล้วงไข่เก่ง
ได้เลขอะไรบ้างไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมลองดูกันนะ
นี่นี่ได้มาน่าจะสักสามเลข
เลขฮะมองเห็นเป็นเลขอะไรมาบอกกันหน่อยนะคุณผู้ชม

เอาล่ะคุณผู้ชมครับไปคลิปต่อไปดีกว่า
ตัวเงินตัวทองมานะครับตัวใหญ่เบอร์เลอร์เลย
แล้วมันไปอยู่ใต้ท้องรถเก๋ง

เห็นไปแล้วไม่พูดอีกเออเดี๋ยวเลขเคลื่อนนะฮะ

คลิปนี้มาลงติ๊กต๊อกบอกว่าคลิปนี้นะพอเห็นเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
คลิปนี้ชาวเน็ตที่เข้าไปชมโดยเฉพาะคนชอบตัวเลขถูกใจ
ถูกใจว่าเออมันต้องแบบนี้สิเวลาลงถ่ายรูปมันต้องลงให้หมด
ลงให้เห็นให้เต็มไม่ใช่มาปิดวับแวบแวบแวม.
เออนี่ครับเก็บไว้ดูคนเดียวเถอะนี่ใครลงไม่เต็มนะ
ชาวเน็ตมีมีแบบมีเครื่องมีเครื่องแต่อันนี้เขาบอกเขาชื่นชมและถ่ายเห็นเต็ม